เหตุการณ์ที่เด็กชายอายุสองขวบนะคะ
ถูกพ่อเลี้ยงและแม่จริงนะคะ

บอกว่าลูกนี่จมน้ำเสียชีวิตนะคะ
แต่พอตำรวจนำไปสอบสวน
แล้วก็โดยเฉพาะผลพิสูจน์ชนะศพออกมา
พบว่าเด็กเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่มีเลือดออกในช่องท้อง

แล้วก็มีภาพที่สำคัญคือภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้นะครับ
พบว่าช่วงเวลาที่พ่อเลี้ยงอุ้มเด็กจากบ้าน
แล้วก็ออกมาจากบ้านหลังจากนั้นหายไปไหนก็ไม่รู้
แล้วสุดท้ายแล้วเด็กก็เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งพอผลชนสูตรออกมาแบบนี้ตำรวจค่อนข้างแน่ใจ
แล้วว่าจะเป็นฝีมือของพ่อเลี้ยง
พ่อเลี้ยงรวมทั้งแม่ตอนนี้หนีหายไปอยู่นะคะ
ล่าสุดตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวพ่อเลี้ยงที่ทำร้ายลูกเลี้ยงได้แล้วนะคะ
ชุดสืบสวนบูรณาการตำรวจภูทรภาคสามค่ะ
นำหมายจับของศาลจังหวัดอุบลราชธานีเข้าจับกลุ่มนายจีรัน
ในข้อหาร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ที่บริเวณหน้าทาวน์เฮาส์สุขาพิบาล ห้า ซอย ยี่สิบ แขวงท่าแร้งเขตบางเขนกรุงเทพ
หลังจากที่เขาหลบหนีไปซ่อนตัวอยู่กับญาตินะคะ
เบื้องต้นนายจีรันให้การรับสารภาพเป็นคนลงมือจริงค่ะ
ทำร้ายลูกเลี้ยงจริงเนื่องจากบันดาลโทษะ
วันนี้จะมีการแถลงข่าวนะคะช่วงเช้าที่สถานีตำรวจภูธรภาคที่สามค่ะ